นี่คือบรรยากาศที่ พระประแดงนะครับ
เป็นงานสงกรานที่พระประแดง
ล่าสุดที่บริเวณที่ว่าการอำเภอ

ประการปีนี้จัดใหญ่จริงครับจัดงานปีนี้
และสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้สืบทอดต่อไปยังคนรุ่นหลังนะครับ
กิจกรรมก็มีทั้งชายทั้งหญิงแล้วครับที่สวมใส่ชุดไทยรามันกันทุกคนเลย
จากภาพที่เห็นก็สร้างสีสันได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีขบวนต่างนะครับ
เป็นขบวนอะไรรู้ไหม เออขบวนแห่ ขบวนแห่ ขบวนแห่ไม่ใช่แห่

ครับตกแต่งประดับประดาษอย่างอลังการเลยทีเดียว
ขบวนรถบุภาชาติตกแต่งด้วยดอกไม้ที่สวยงามตระกาลตานะครับ
ขบวนแห่ทั้งหมดนี้นะครับก็แห่ไปตามถนนนครเขื่อนขันจนมาถึงวัดโปรดเกตเชษฐาราม
ซึ่งมีประชาชนนับแสนนะเขาบอกอย่างนี้มากันเป็นแสนมารอรับขบวนอยู่นะครับ
บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าราบรื่นดีนะครับเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมเอาไว้อย่างดีเลยทีเดียว
บริการโดยรวมก็ถือว่ารับรื่นดีเลยทีเดียวส่วนบริการการเล่นดับสงกรานก็คือคำอย่างเนียม
การประกวดนางสงกรานพระประแดง
มาก ลอยชาย เออเขาต้องมีเขาต้องมีทุกปีนะแล้วก็ หนุ่มลอยทราย
การประกวดนี่บอกเลยว่ามันคึกคักมาก
ยิ่งช่วงของการประกวดบนเวทีแล้วก็มีการตอบคำทงตอบคำถามนะ
มาประชันความสวยความหล่อกันเนี่ยโอ้โหอยากให้ได้ดูเหลือเกินว่าบรรยากาศเขาเป็นยังไงนะฮะ
บอกเลยว่าน้องเนี่ยนะครับแต่ละคนนี่สวยทั้งนั้นแล้วคนที่เขาได้นะโอ้โหงามแท้งามคักงามหลาย

แบบ คือถ้าแบบว่า คือมีเบอร์เกอร์มันคงจะอิ่มท้องแต่ถ้าได้เบอร์น้องพี่คงจะอิ่มใจ
เหรอ อ๋อสวัสดีค่ะน้องอาย

น้องอายที่เป็นนางสงการพระประแดงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ก็คุณบอกว่าถ้ามีเบอร์เกอร์อิ่มท้องแต่ถ้ามีเบอร์น้องอะ

แล้วน้องเขาก็ฟังที่คุณแซวไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่นี้

ใช่งั้นเดี๋ยวไปคุยกับน้องอายกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

เจอหน้ากันปั๊บก็อายแล้วนะเนี่ย
น้องอายรู้ไหมว่าคุณชนะเนี่ยพี่ชนะเนี่ยเขาอายน้องอายกว่ามากเลยนะคะ

ไม่ทราบว่ากินข้าวทานอะไรมาหรือยังครับเนี่ย
เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้ายังจะพาไปทานซะหน่อย

ฉันอยากรู้เรื่องราวของน้องอายหน่อย
น้องอายเนี่ยได้นางสงกรานที่พระประแดงปีล่าสุดใช่ไหม

อยากรู้ว่าน้องอายเนี่ยเรียนที่ไหนอายุเท่าไรทำไมถึงมาประกวดคะ
ปกติอายอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ คณะสาธารณสุขศาสตร์อ๋อ
แล้วที่อายไปประกวดอะค่ะอายก็อยากแบบเวทีนางสงกรานต์พระประแดงค่ะค่ะ
แบบเขาเปิดโอกาสให้แบบนางงามแบบทั่วประเทศเลยอะค่ะได้มีโอกาสแบบ เป็นส่วนหนึ่งของเวทีอืม
แล้วทีนี้ ไอซ์ก็เลยอยากที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งของของเขาเหมือนกันก็เลย ลองไปสมัครค่ะ อืม

ใช่ค่ะก็ไม่คาดฝันว่าตัวเองจะได้เป็นนางสงกรานต์เพราะว่าแบบเพื่อนๆพี่ๆแต่ละคนแบบคือสวยมากสูงมากแล้วอายเป็นคนตัวเล็ก

แล้วเป็นไงหลังจากที่เราได้ตำแหน่งเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนี้ค่ะ

รู้สึกยังไงบ้างว่าเราได้เป็นนางสงกรานพระประแดงปีนี้แล้วนะ

ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะ

แบบรู้สึกแบบมันตื้นตันใจมากค่ะ

คือยังตื้นตันอยู่ไง

ตำแหน่งนี้เนี่ยตำแหน่งนางสงการเนี่ยพอได้ไปแล้วต้องทำอะไรบ้างเอ่ย
นอกจากส่งยิ้มสวยให้พี่แล้วเนี่ย
จ้า
ก็หลักเลยก็ช่วยงานเทศบาล

เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะไหนๆ

พระประแดงแล้วเนี่ยพูดถึงเทศกาลสงกรานบ้านเราหน่อยไหมคะ
คิดเห็นอย่างไรหรือว่าอยากจะฝากเตือนเพื่อนพี่น้องยังไงบ้าง
ค่ะอ่าส่วนตัวอาคิดว่า อ่าประเพณีสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็เปรียบเสมือนวันขึ้นปีใหม่วันครอบครัวของคนไทยค่ะครับค่ะ
อยากที่จะฝากฝากเพื่อนฝากเยาวชนคนไทยให้แบบทำนุบำรุงไว้
เพราะว่าประเพณีสงการนะคะเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ทำให้แบบชาวต่างชาติจดจำเรามาถึงทุกวันนี้
ค่ะก็อยากถ้าสงกรานต์ปีหน้าก็อยากที่จะให้ระมัดระวังเรื่องการแต่งกายอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
คือพี่ฟังแล้วทราบซึ้งมากเลยครับน้องอายครับยินดีมากๆแล้วก็ดีแล้วที่น้องเขาได้เนี่ยเพราะว่าตอบดีขนาดนี้
สุดยอดเลยครับพี่รู้สึกทราบซึ้งกินใจมากอยากจะฝากให้น้องแล้วกันสักหนึ่งบทเพลง
เพลงอะไร จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่ออายคนเดียวเธอรู้ไหม
น้องอายอย่าไปฟังคุณชนะมากนะลูกนะยังไงก็ยินดีกับตำแหน่งนางสงกรานต์พระประแดงปีนี้นะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะน้องอาย ขอบคุณนะครับน้องอายครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากจะบอกน้องไอเหลือเกินว่าน้องไอไม่ใช่คนเดียวที่ฟังเพลงนี้จากคุณชนะนะคะ
เพราะว่าเราฟังทุกวัน แล้วก็เช้าทุกตอนพักเบรกทุกเวลานะคะ เจอใครก็ร้องตลอด
เพลงนี้มันฮิตแล้วที่สำคัญวันนี้เดี๋ยวจะติดตามกันยาวกับทางไทยรัฐทีวี
ดี๋ยวได้เจอคนร้องเพลงนี้ด้วย บอกแบบนี้ เดี๋ยวรู้แน่ว่าอยู่ในรายการไหนยังไงบ้างนะคะ บอกไว้ก่อนไง